ก็จะ เข้ากับคอนเซปต์ของอาหาร ครับ

เพื่อที่จะหยุด โรค ของความดันโลหิตสูงความดัน โลหิต

ไม่สามารถทดแทนการรับประทานยา

อ้าวเราก็ต้องพยายามหาวิธีเรื่องของการยืดเหยียดกล้ามเนื้อเข้ามาช่วย
ยืดเหยียดกล้ามเนื้อง่ายๆแค่นี้สามารถ ลดอาการปวดหลังได้ นั่นละใช่

ทุกวันศุกร์เวลาบ่ายสามถึงสี่โมงเย็น
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง